เมื่อคืนนี้นะคะก็ ต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะคะ

คุณมากกี้คลอดลูกแล้วนะคะ

ก็ผ่าคลอดนะคะเมื่อวันที่สี่เมษายนเมื่อคืนนี้เลยค่ะ

ตามเวลานะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ

ก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่าช้างนี่เลย

ใช่นะคะก็แบบโพสต์ให้ชาวโซเชียลนะคะ

คุณโอปงโอปอลคุณคิมเบอร์รี่มาโอ

และเป็นการยืนยันว่าปลอดภัยทั้งคุณแม่และลูกค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันก็มีข่าวว่าคุณแม่มีความเสี่ยงคันเป็นพิษนะคะ
โดยนะคะลูกก็คลอดออกมาค่ะ
ชื่อน้องมีก้าค่ะเป็นลูกชายมาจากมากกี้

น้ำหนักตัวแรกคลอดนะคะอันนี้ฟังไว้เล่นเล่นขำ
ส่วนลูกสาวมีย่าค่ะเป็นภาษาลาตินแปลว่าของฉันค่ะ
น้ำหนักตัวแรกคลอด สองสองเจ็ดสี่ ค่ะนะคะ
ชื่อลูกรวมกันเป็นของขวัญจากพระเจ้าของฉันนั่นเองค่ะ
โดยทั้งคู่จะมีการแถลงข่าวพร้อมอวดโฉมทายาททั้งสองคนในวันพรุ่งนี้
แล้วก็รอติดตามความน่ารักของสองแสบได้ในบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันเสาร์ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

เป็นผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วแบบหน้าตาผ่องใสมากและสวยมากเลย
แล้วก็หลังจากที่คุณป๊อกลงรูปนี้เขาก็มีการขอบคุณคุณมากกี้ด้วยนะ
บอกว่าขอบคุณแบบรักคุณแม่ตัวเองมากขึ้นด้วยที่รักอยู่แล้ว

เพราะว่าเห็นถึงความเสียสละของการที่เป็นแม่เนี่ย
โอ้โหมันแบบยิ่งใหญ่จริงเลยนะคะ
และล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ฉันสไลด์ไอจีดู
คุณมากกี้ฟื้นแล้วลงรูปลูกแล้ว
น่ารักมากเดี๋ยวเห็นบอกว่าจะเปิดไอจีให้ลูกด้วยนะคะ